นะฮะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเด็กชายวัยสองขวบที่สุพรรณบุรี
เพราะว่าน้องเนี่ยถูกยิงมีผู้ชายคนหนึ่งพาเด็กไปส่งไว้ที่โรงพยาบาล
ค่ะ ทิ้งเด็กเอาไว้บอกกับโรงพยาบาลว่าเด็กเนี่ยรถล้ม
อืมนะฮะล่าสุดตำรวจสพอูทองนะครับ
ก็ลงพื้นที่ไปนะฮะไปที่บ้านของผู้ชายคนนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
เป็นกระท่อมไม่มีเลขที่ในพื้นที่หมู่หกตำบลยุ้งทลายอำเภออูทอง
จังหวัดสุพรรณบุรีหลังจากสืบทราบว่าผู้ชายคนนี้อยู่ที่บ้านหลังนี้
แล้วชายคนนี้คือคนที่พาเด็กชายวัยสองขวบไปส่งโรงพยาบาลอูทอง
บอกโรงพยาบาลว่ารถล้ม นี่ฮะอาศัยจังหวะที่หมอเนี่ยตรวจเด็กอยู่
หนีไป เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้นะครับ
ส่วนน้องนี่อาการตอนนี้ปลอดภัยแล้วนะครับมีบาดแผลถูกกระสุนยิงเข้าที่หายปลาร้า
ทะลุหลังนะฮะในกระท่อมเนี่ยมีรอยเลือดหยดอยู่ด้วย
เจอหัวกระสุนด้วยเป็นลูกซองเบอร์เก้าสามหัวตกในที่เกิดเหตุ
ทางป้าของเด็กนะครับบอกว่าตัวป้าเนี่ยทำงานที่กาญจนบุรี
หลังเกิดเหตุญาติโทรมาบอกว่าหลานเนี่ยไปเล่นกับนายโลอ่า
ซึ่งเป็นคนที่อยู่ที่กระท่อม แล้วปืนลั่นก็เลยรีบมาดูที่โรงพยาบาล
ซึ่งก็ตรงกับวันเกิดของน้องด้วยนะฮะแม่มาโชคร้ายนะครับ
โดนยิงนะครับส่วนแม่ของเด็กทำงานอยู่ที่ต่างประเทศ
กล้องวงจรปิดที่โรงพยาบาลมันเป็นผู้ชายใส่หมวกใส่เสื้อแขนดำ
ยาวพาเด็กไปส่งแล้วกลับเลย แต่ภาพที่โรงพยาบาลจับได้ไง
แล้วเด็กนี้อยู่กับใครครับ เด็กอยู่กับย่าเขาค่ะ
เด็กอยู่กับย่า แล้วแล้วแล้วน้านี่รู้เรื่องได้ไงครับ รู้ อยู่กับยาย อ่า
ทางนี้เราโทรไป บอกค่ะ โทรไปบอก อืม
เขาบอกว่าไงบ้างครับ เขาก็ไม่ได้บอกอะไร
บอกว่าหลานโดนยิงนะไอโลเอามาเล่นนะปืนลั่นใส่
เขาบอกแค่นั้นก็เลยรีบมาเลย สุดท้ายล่าสุดเด็กเสียชีวิตนะครับ
เพราะกระสุนเนี่ยเข้าหายปลาร้านะฮะทุกผู้ชมครับแล้วทะลุหลังนะฮะ
เป็นลูกซองนะทีเนี้ยที่ตำรวจไปเนี่ยไม่เจอในโลนะ
ที่กระท่อมนี้ไม่เจอนะครับค่ะเออเอาเด็กไปทิ้งเอาไว้แล้วบอกรถล้ม
ยายของเด็กนะคุณยายอายุหกสิบเจ็ดปีนะครับบอกว่าเมื่อวานตอนบ่ายสามในโล
ซึ่งชื่อจริงชื่อประวิทย์แซ่อังอายุสี่สิบสามมารับหลานชายไปเล่นด้วย
ซึ่งก็ไปเล่นที่กระท่อมในโลนั่นแหละเพราะปกติในโลเนี่ย
มารับหลานชายวัยสองขวบไปเล่นด้วยเป็นประจำนี่เหมือนกับเขาเอ็นดูเด็ก
ไม่คิดเหมือนกันว่าจะมีเหตุร้ายเกิดขึ้น ตอนที่รู้ข่าวก็คือหลานไปอยู่โรงพยาบาลแล้ว
ไปถึงโรงพยาบาลเนี่ย ยังได้ยินเสียงหลานเนี่ยเรียกยายจ๋ายายจ๋าอยู่เลยนะ
ก็คิดว่าหลานจะไม่เป็นอะไร ปรากฏว่าเอ้า สุดท้ายหลานเสียชีวิต อา
นี่เป็นน้าหรือเป็นอานะที่อยู่ดูอยู่ด้วยเนี่ย ที่เขารับมาเล่นวันเนี้ย ไม่ได้เป็นอะไรกัน ไม่ได้เป็นญาตินายโลไม่ได้เป็นญาติเลยเนาะ คือเขาก็รับมาเที่ยวเล่นเป็นปกติ ใช่
อืม ก่อนหน้านี้เขาไปรับมาตอนกี่โมงครับ
ก็นั้นประมาณสามโมงกว่านะ สามโมงกว่า บ่ายสามหรือสามโมงเช้า
ตัวในโลนะครับตอนนี้ก็หนีไปนะฮะ
กระท่อมไม่เจอใครเลยคาดว่าไปกับพ่อของนายโลนั่นแหละ
ตำรวจคาดว่าเมื่อวานนี้ในโลที่มาพาเด็กไปเล่นด้วยที่กระท่อมเนี่ย
คงจะเอาปืนมาเล่นแล้วปืนลั่นใส่เด็กนะฮะ หรืออาจจะวางปืนเอาไว้แล้วเด็ก
อาจจะไปหยิบปืนแล้วปืนลั่นใส่ตัวเองก็ได้ซึ่งมันต้องรอการตรวจสอบด้วยหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
ก่อนอื่นต้องได้ตัวในโลมาก่อนนะฮะซึ่งในโลเนี่ยนะฮะ
เชื่อว่าก็คงจะไปกับพ่อพาเด็กไปส่งโรงพยาบาลแล้วก็พากันหนีไป ก็คงต้องรอการตรวจสอบก่อนนะฮะ
แต่ตอนนี้ต้องรอให้จับในโลให้ได้ก่อนนะ ค่ะ
ว่าเออตกลงแล้วเนี่ยทำปืนลั่นใส่เด็กหรือว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้น อืมอันนี้ต้องติดตามกันนะคะ